อืม ค่ะ มาคนนี้อีกแล้ว ประเทศไทยมีคุณพิธาเป็นนายกได้คนเดียว
หรือยังไงใจเย็นเบิร์ตไม่ได้พูดเบิร์ตเอาคำพูดเขามาพูด
ธนกรวันบุญคงชนะคุณผู้ชมครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
รัฐมนตรีพูดในฐานะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติด้วย
บอกว่าหลังจากไปคุยกับเพื่อไทยมาเมื่อวันเสาร์นะพรรคก็ได้แสดงจุดยืนไปแล้ว
ส่วนเรื่องที่จะร่วมรัฐบาลหรือไม่นั้นเดี๋ยวขอประชุมกันวันพุธนี้ก่อน
จึงจะสามารถกำหนดทิศทางได้สสในพักมีเอกภาพไม่ต้องห่วง
เงื่อนไขการเจรจาเป็นการทำเพื่อประชาชน
ก็คิดว่าสอสอในพักไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
มีคนถามว่าแล้วการที่พลเอกประยุทธ์วางมือไป
ถือเป็นการเปิดทางให้รวมไทยสร้างชาติร่วมงานกับเพื่อไทยไหม

เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ท่านเปลยมาตลอดว่า

เพราะทำงานเพื่อชาติมาแปดเก้าปีแล้ว
ขณะนี้ก็แค่น่าจะถึงเวลาที่ท่านคิดว่าเหมาะสม

นายธนกรให้ความเห็นต่อในเรื่องนี้ครับ
คุณผู้ชมบอกว่าเห็นใจพักเพื่อไทยนะถูกกดดันรอบด้าน
แต่ตามกลไกเนี่ยหากเพื่อไทยยังตั้งรัฐบาลไม่ได้
ก็ต้องให้พักอันดับสามรับไม้ต่อไป
แต่ติดตรงที่พักเก้าไกลยังยึดมั่นในหลักการตัวเองไง

ที่สำคัญหัวหน้าพักเก้าไกลเนี่ย
ควรต้องพูดคุยกับผู้สนับสนุนแฟนคลับทั้งหลาย
ให้เข้าใจในวิถีของระบอบประชาธิปไตย
ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งไปมากกว่านี้
ส่วนเรื่องที่ก้าวไกลมีท่าทีไม่ยอมออกจากพักร่วม
จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยคุณธนการบอกว่า
คุณธนกรบอกว่านะคิดแบบนี้เป็นเด็กเกินไป
นี่บ้านเมืองไม่ใช่เด็กเล่นขายของครับลองฟังเขาครับ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลท่านก็น่าจะจะเข้าใจระบอบประชาธิปไตย
ท่านน่าจะทำความเข้าใจกับกับสมาชิกที่รักใคร่

เหมือนเหมือนผมบอกว่ามันเป็นทฤษฎีสองขาไง
อย่างนี้ผมคิดว่าบ้านเมืองมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งอีก

คือมันไม่มีใครเป็นได้แล้วหรือนอกจากคุณพิธาเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็อันดับหนึ่งตั้งไม่ได้

ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากในทางการเมืองเนี่ย
แบบนี้มันมันเป็นเด็กเกินไปหรือเปล่า
บ้านเมืองไม่ใช่เด็กเล่นขายของว่า
เหมือนคนที่เป็นแฟนกันเนี่ยนะฮะ
มั่นกันแล้วเนี่ย เขาเลิกกันได้เลยเหมือน